คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูค่ะให้ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เรื่องนี้เอาจริงนะ พอจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังครับ
มันเจ็บปวดเจ็บปวดเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของร้านอะ
โดนตีนแมว โดนตีนแมวงัดขโมยตังไปสามครั้งรวดเลยในรอบสองเดือนน่ะ ครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูคนร้ายมันทิ้งอะไรไว้ให้ดูต่างหน้าด้วยค่ะ
นี่ค่ะให้เห็นกล้องวงจรปิดก่อน คุณผู้ชมเมื่อคืนวันที่สิบเก้าตอนห้าทุ่มเลยนะครับ
คนร้ายเนี่ยย่องมาย่องมาแล้วก็มาบุกงัดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านช่างเปิ้ลค่ะ
ร้านตรงนั้นมันเป็นห้องแถวสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้อยู่ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานี
ปรากฏว่าถามว่าได้อะไรไปไหมได้ได้ตังค์ที่อยู่ในถาดไปสองร้อย
ได้สายชาร์จมือถือแล้วเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะ
เจ้าของร้านบอกว่าสองเดือนเนี่ยมันมาเอาไปแล้วสามครั้งโดนไปแล้วสามครั้ง
ไปคุยกับช่างเปิ้ลค่ะช่างสมชายพงพิทักษ์นะ
บอกว่านี่มาดูสินี่เขาชี้จุดให้ดูจุดตรงนี้คนร้ายปีน
แล้วก็มุดเข้าไปในบ้านไปที่ชั้นสองครับ
หลังจากนั้นก็พออยู่ชั้นสองใช่ไหมก็ลงมาชั้นล่าง
มาขโมยตังค์ขโมยสายชาร์จไป
หลังจากนั้นเนี่ยพี่เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะหนีออกทางด้านหลังร้านนะ ครับ
มีนาเมษาในช่วงนี้นี่โดนไปสามรอบแล้ว
แล้วแต่ละครั้งได้ไปหลักร้อยหลักพันค่ะ
ได้เงินไปนะแต่ทิ้งบางอย่างไว้
ใช่ทิ้งอะไรไว้ในซ่วมทิ้งอะไรไว้ให้ดู
ทิ้งอื้อเอาไว้ค่ะ เราถ่ายให้คุณผู้ชมดูไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะกินข้าวไม่ลงเขาบอกว่าทิ้งอึก้อนใหญ่ไว้
สงสัยตอนเข้ามาขโมยคงปวดหนักนะคุณนะ
ปวดท้องก็เลยมาถ่ายไว้แล้วก็ไม่ราดน้ำ

แล้วเนี่ยพอหลังจากทิ้งไว้เสร็จแล้วใช่ไหม

ค่ะ

เหรียญกับแบงค์ก็ประมาณสองร้อยหนึ่ง

ก็ว่าจะไปดูห้องน้ำว่ามีคนอยู่ไหมก็เห็นอุจจาระอยู่แล้วก็ลาดลงไป
เปิดน้ำกินด้วย อ๋อ เราก็วางไว้ วางไว้ข้างบนบ้าน
บ้านแล้วก็เก็บอีกเก็บ
มารยาทไม่ดีเนาะ ทุกครั้ง
วิธีมันเข้ามันเข้าจะมาไง เข้าทางหน้าต่าง
วันแรกเข้าทางหน้าต่างวันที่สองตีหน้าต่างปิดหมดทุกอย่าง
แล้วก็ทะลุฝาบ้านเลยคราวนี้ก็อย่าฝากจะเข้าบ่อยไปหาทำมาหากินเถอะ
ทำแบบนี้เขาก็เดือดร้อนกันหมด มันก็ไม่ดีเขาก็ลำบากเหมือนกัน
ช่างเปิ้ลช่างเปิ้ลโดนไปสามครั้งแล้วเนี่ย
ยังไงต่อไปแจ้งความไหมไปสิครับผม
เพราะว่าโดนมาแบบนี้แล้วต่อให้จะเงินเล็กน้อย
สองร้อยหรือว่าเป็นหลักพันต้น
แต่ทำแบบนี้นี่มัน มันน่าจะเป็นพวกติดยาอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
อันนี้ช่างเปิ้ลเขาบอกอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวมาให้ได้หน่อยนะคะ